แล้วก็เคยขึ้นลงที่สถานีหมอชิดเคยเห็นไหมคะ
จะมีเด็กผู้หญิงฝาแฝดเข้าไปเล่นกีต้า
แล้วก็เหมือนกับบอกว่าขอเงินเพื่อที่จะไปเรียนหนังสือ
ไปเป็นค่าใช้จ่ายในการเรียนไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมมาหลายปีแล้ว
แล้วก็ไปเล่นกีต้าแต่ก็ไม่ได้เล่นเป็นอะไรหรอก
ก็เหมือนกับไปดีดแบบขอสตางค์เดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อน

นี่คนก็สงสารนะเพราะว่าใส่ชุดเหมือนเป็นชุดนักเรียนด้วยอะค่ะ

ใช่คนก็ให้สตังค์กันนะคะแต่มีคนนึงค่ะ
เขาบอกว่าเขาขึ้นรถไฟฟ้าสถานีหมอชิดเนี่ยเป็นประจำ
แล้วเห็นบ่อยเลยน้องผู้หญิงมาดีดกีต้ามาขอเงิน อืม
เขาก็ไม่ได้เอกใจอะไรตอนแรกก็ให้เงินไปบ้าง
แต่ไปมาเขาไปนั่งร้านกาแฟร้านหนึ่งที่ห้างสรรพสินค้า
ห้างดังแถวแถวปฐุมวัน แล้วโดยบังเอิญไปเจอน้อง
ที่ดีดกีต้า ขอ ของเงินการศึกษาเนี่ยนะ ที่ขอสตังค์
ใช่แล้วร้านกาแฟกาแฟแพงอะ ใช่ คือแก้วหนึ่งหลายร้อยอะ
แล้วมีไอโฟนอะ มี ไอแพด อะ อ๋อเหรอ
มีแม่มาด้วยอย่างเงี้ มีแม่มาแม่นี่ถือไอแพดมาเลยอะ
แม่ก็แต่งตัวดีด้วยเขาก็เลยเอ๊ะมันหลอกลวงกันหรือเปล่าอะ
ก็เลยโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ในโลกออนไลน์นะคะพอโพสต์
ปุ๊บเนี่ยคนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยมีคนมาให้ข้อมูลเพิ่มเนี่ยนะ
บอกว่าอ๋อเคยเจอครอบครัวนี้เหรอ
เด็กผู้หญิงฝาแฝดเขาทำแบบนี้มาหลายปีแล้ว อื
จากแฝดผู้หญิงคู่นี้ยังมีเด็กผู้ชายเหมือนกับลูกครึ่งอีกคนนึงด้วยนะครับ
ไม่รู้เป็นพี่น้องกันหรือเปล่ามีพฤติกรรมคือไปดีดกีต้าแบบมั่วฟังไม่เป็นเพลงอะ
แล้วก็ไปขอเงินอืมเราก็เลยส่งทีมข่าวของเราไปนะคะ
ที่ซอยพหนโยธินสามสิบสี่ที่ไปตรงนี้เพราะเราได้ข้อมูลมาว่า
ครอบครัวนี้เด็กผู้หญิงฝาแฝดที่ไปดีดกีต้าอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส
หมอชิดเนี่ยนะเขาอยู่คอนโดซอยนี้เราตามไปเลยนะอ่า
แล้วคอนโดหรูนะคุณภาคภูมิพหลโยธินสามสิบสี่อะ
คอนโดหรูหราเลยอะ คุณติใช่ไหมนักข่าวของเราไป
ก็เลยไปถามคนในคอนโดนะว่ารู้เรื่องนี้ไหมครับ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าครอบครัวนี้เขามีกันสี่คนนะคะ
มีแม่มีลูกชายมีลูกสาวฝาแฝดและทุกวันเขานั่งแท็กซี่กันออกไปนะ
อ่ามีสตังค์นั่งแท็กซี่บางครั้งก็ออกไปตอนเย็น
บางครั้งก็ออกไปตอนบ่าย แต่วันนี้วันที่นักข่าวเราไปอะ ครับ
ก็ไม่เห็นว่าเขาออกไปไหนกัน ส่วนในเอคนนี้ค่ะ ครับ
เขาบอกว่าเขารู้จักกับครอบครัวนี้เลยเขาให้ข้อมูลกับคุณติ
นักข่าวของเราว่าพี่ชายเขาเคยถูกพี่ชายของเด็กผู้หญิงฝาแฝดอะ
ยืมเงิน อ้างว่าบัตร เอ ที เอ็ม หายเดี๋ยวจะไปขอเงินแม่มาคืนให้
พี่ชายของเขาก็เลยให้เงินไปเพราะสงสารเห็นว่าเป็นเด็กอะค่ะ
พอถึงกำหนดว่าจะต้องคืนเงินก็ไม่ยอมคืนเงิน
พอทวงถามถึงจะได้คืนคือต้องไปทวงอะ อืม
แล้วปีที่แล้วก็ไปพบว่าเด็กผู้หญิงฝาแฝดคู่นี้ไปยืนดีดกีต้า
เขียนข้อความขอเงินไปจ่ายค่าเทอมเพราะไม่ได้จ่ายค่าเทอมมาสี่ปีแล้ว
ที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส หมอชิดเขาก็เลยถึงบางอ้อก็เลยถึงรู้ว่าอ๋อ
ครอบครัวนี้ออกจากคอนโดมิเนียมไปไปทำอะไรรู้แล้วอืม
ขอเงินแบบนี้นี่เองเขาก็เลยไม่ให้เงินแล้วไง
ไม่ให้ยืมเงินแล้วด้วย เพราะคิดว่าครอบครัวนี้ ครับ
เขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินจริงจริง แล้วไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเด็กทั้งสามคนนี้
เรียนหนังสืออยู่หรือเปล่าแล้วแม่ของเด็กทั้งสามคนแต่งตัวดีเชียวค่ะ
ใช้ชีวิตหรูหราแล้วก็ไม่รู้ว่าแม่เด็กทำงานหรือเปล่า
อืมเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยก็จะออกไปข้างนอกตลอด
ก็ไปกับเด็กไปพร้อมกับลูกตลอด
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเด็กเหล่านี้ทั้งสามคนนี้คนในครอบครัวนี้
ตระเวนหาเงินตามสถานที่ต่างคือไปเพราะถูกบังคับ
อืม หรือทำไปด้วยความไม่รู้ด้วยความเป็นเด็กอันเนี้ย

ถ้าดูภายนอกถ้าเป็นคนภายนอกมองผมว่าไม่น่ามี
ถ้าเราแบบเป็นคนภายนอกเพราะว่าไม่ได้รู้จักส่วนตัว
เพราะว่าของกินของใช้ก็ดูว่าปกติไม่ได้ดูขาดแคลน
ที่ดูจากภายนอกนะครับเขียนป้ายมีเขียนป้าย
เหมือนแบบว่าทุนการศึกษาแบบเหมือนค้างค่าเทอมอะไรประมาณนี้ครับที่เห็น
ตอนแรกผมก็เป็นแบบเหมือนพวกเด็กหาทุนการศึกษาทั่วไป
แต่แบบมันบ่อยมันแบบมันรู้สึกว่ามันบ่อยไป
แล้วก็ด้วยความที่อย่างที่เจอในกระทู้
คือเขาใช้ชีวิตแบบ ก็ มีดูมีกินมีใช้อะครับ
แต่ด้วยส่วนตัวก็ไม่รู้ว่าเขาได้มาจากทางที่ เปิดหมวกหรือเปล่า
เพราะว่าเขาเปิดบ่อยก็น่าจะมีก็ได้น่าจะได้เยอะอยู่
ทั้งสามคนเนี่ยน้องเขาถูกแม่เขา บังคับให้ทำแบบนี้หรือเปล่าครับผม
อันนี้ผมไม่ไม่แน่ใจแต่คือ ก็ดูจากที่ทำทุกวันก็ไม่ก็น่าจะเต็มใจทำมากกว่า

แต่ด้วยความที่เขาอาจจะทำอย่างนี้แล้วมันอาจจะได้เงินบ่อย
มันก็เลยทำอย่างนี้ไปเรื่อย ด้วยความที่เป็นเด็กด้วยแหละผมว่า
คือเด็กทำไปเนี่ย ไม่รู้ว่าจะรู้หรือเปล่าว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ถูกไม่ควร
ค่ะแต่แม่เนี่ยต้องรู้สิ ใช่ใช่ไหม

มีวัตถุประสงค์อะไรถึงให้ลูกมาทำแบบนี้ ใช่
คือถ้ามาเล่นกีต้าเปิดหมวกแล้วก็มีกล่องรับ บริจาคหรือว่าถ้าใครชื่นชมให้เงิน
กันแบบไม่ต้องมามีป้องมีป้ายอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันอีกเรื่อง
ไม่มีปัญหาใช่ไหมอันนี้ก็ถือว่าใครพอใจจะให้ก็ให้
ไม่พอใจจะให้ก็ไม่ต้องให้แต่อันเนี้ยที่คนเขาติดใจคือมันมีป้าย
เกี่ยวกับเรื่องของไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมมาสี่ปีแล้ว ใช่
แล้วถ้าเกิดเป็นลักษณะในการขอเงินแบบนี้มันมีกฎหมายคุ้มครองดูแลอยู่นะคะ
ไม่ใช่อยู่ดีคุณจะไปขอเงินแบบใช่ริมทางริมถนนอะไรได้อะ
ต่อให้ไม่ใช่ของเงินการศึกษาคุณก็ไปเล่นดื้อเลยไม่ได้ ใช่มันไม่ได้ค่ะ
ทีนี้ข้อมูลเพิ่มเติมมันก็มีด้วยเกี่ยวกับพฤติกรรมนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส หมอชิดจุดเกิดเหตุเลย
หน่วยงานรัฐออกให้คล้องคลอเอาไว้ด้วย
เหมือนกับเป็นการการันตีความถูกต้อง
ความน่าสงสารในการช่วยเหลืออะไรพวกนี้
ขณะที่แม่ของเด็กจะมาด้วยทุกครั้ง
แต่งตัวดูดีแต่แม่ของเด็กจะไม่เข้ามายุ่งอะไรเลย
จะไปนั่งรออยู่จะไม่มาอยู่ใกล้ลูกเลยนะครับ
แต่พวกเขานะหมายถึงบรรดาพี่วินจอยอรับจ้างเนี่ย

แล้วก็ไม่เคยมีความคิดที่จะให้เงินด้วย
คือไม่ถามแต่ก็ไม่ให้ก็อยากทำอะไรก็ทำก็ปล่อยไป
ก็จะมีผู้โดยสารที่จะมาสอบถาม

อ่าทั้งทั้งที่แม่ก็ดูแต่งตัวดีอะไรอย่างเงี้ย

น่าจะมีเหตุจำเป็นของครอบครัวมั้งอะไรอย่าง นี้นะครับ ค่ะ
แล้วก็เคยมีครั้งหนึ่งที่แม่ของฝาแฝดไปทะเลาะแย่งที่
กับคนที่มาขอเงินเหมือนกันด้วยนะ

เพราะว่าเขาเหมือนมาทับจุดกันอะไรอย่างนี้
อ่าสุดท้ายอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้มาที่แถวนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เขาเขียนว่าหาค่าเทอมพ่อไม่ส่งเงินมาให้แค่นั้น
ชุดปกติธรรมดาชุดนักเรียนบ้าง

เขาเคยถือมาบ้างกระเป๋านักเรียนอะไรอย่างนี้
ช่วงบ่ายที่คุณพี่บอกเนี่ยเขาจะมาช่วงบ่ายประมาณกี่โมงครับผม
ช่วงบ่ายนะบางทีก็มาบ่ายโมง
บางทีน้องเขาก็มาสามโมงบ้างบ่ายโมงบ้างอย่างนี้
แต่เขามาส่วนมากเขาจะมาช่วงบ่าย
คุณแม่เขาก็ดูแลลูกเขาแหละเขาไม่ได้ทำอะไร

ใช่เขาก็นั่งดูแลลูกเขานี่แหละ
ผมไม่แน่ใจนี้เราไม่กล้าตัดสินเขาไงใช่ป่ะ
เพราะเราเป็นแค่ผู้ดูผู้รู้ผู้เห็น
แต่เขามีบัตรมีอะไรถูกต้องอะไรอย่างนี้
ผมก็ไม่รู้เขาบอกว่ามันมีบัตรห้อยคอห้อยอะไรก็บอกรัดออกให้
การที่คนเดินไปเดินมาให้หนึ่งสงสารมากกว่าผมว่านะ
แต่การที่ว่าจะถามผมว่าทำเป็นอาชีพไหมนี่ผมไม่รู้

ก็พอมีชาวเน็ตเขารู้เรื่องจากการถูกเปิดเผยเนี่ย
เขาก็เปิดเผยเพิ่มเติมกันนะฮะบอกว่าเด็กฝาแฝดคู่นี้นะ
ยังมีวิธีอื่นในการเรียกความสงสารเห็นใจเพื่อขอเงินด้วยนะครับ
มีคนที่เคยหลงเชื่อให้เงินมาแล้วบอกว่าเคยเจอเด็กกลุ่มนี้มาในรูปแบบพี่น้อง
คือพี่เข้ามาด้วยที่เป็นผู้ชายมาขอยืมใช้โทรศัพท์มือถือขอโทรหาแม่
บอกว่ากลับบ้านไม่ได้เพราะเงินหมด ก่อนจะขอยืมเงินกลับบ้านตอนนั้นก็สงสาร
เมื่อช่วงมีนาคมปีที่แล้ว น้องมาทำทีไม่มีเงินกลับบ้าน
สงสารเลยให้ไปสองร้อยบาท น้องบอกว่าเดี๋ยวจะโอนมาคืนให้
เพราะบอกแม่ว่าขอยืมเงินมาแค่ร้อยหนึ่งจนผู้โพสต์แบบรู้สึกไม่ดี
เสียความรู้สึกที่เอาความสงสารของคนอื่นมาล้อเล่น
แล้วก็ยังพบว่ามีคนหลงเชื่อให้เงินเพราะความสงสารอีกหลายคน
จึงสามารถตามเงินคืนมาได้
ขณะที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
นางจินตนาจันบำรุงรองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เปิดเผยถึงเรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับพฤติกรรมของเด็กกลุ่มนี้
รวมทั้งแม่ของเขาด้วยเนี่ยนะบอกว่าถือว่ามีความผิด
ตามพรบควบคุมการขอทานพุทธศักราช สองพันห้า
เนื่องจากหลักเลยก็คือข้อแรกมีข้อความรับบริจาคขอเงินจากคนอื่น
ข้อสอง อันนี้คือสำคัญนะฮะคือจะต้องมีใบอนุญาตเพื่อขอแสดงความสามารถ
ตามที่สาธารณะ ซึ่งบัตรนี้ทางกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
จะออกให้ก็ต่อเมื่อไปยื่นคำร้องขอแล้วก็ผ่าน
ด้านใดด้านหนึ่งจริงด้านดนตรีด้านศิลปะหรือว่าการแสดงอะไร
ถึงจะให้บัตรแล้วคุณถึงจะไปแสดงตามที่สาธารณะได้ อืม
ดังนั้นพฤติกรรมของเด็ก กลุ่มนี้จึงถือว่าผิดพรบขอทาน
คือถ้ากรณีอย่างนี้นะคะถ้าเกิดแล้วเราอาจจะเห็นว่า
มีการแสดงนะคะที่อาจจะมันไม่น่าจะเป็นผู้แสดงความสามารถ
ไม่ได้ไม่ได้ด้านดนตรีหรือด้านใดอย่างเงี้ยแต่ตรงนั้นเนี่ย
ต้องดูว่าอย่างกรณีเด็กที่ออกตามโซเชียลที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
เขาจะมีข้อความนะคะรู้สึกว่าคือถ้ามีข้อความที่ขอบริจาค
ขอเงินเนี่ยก็ถือว่าผิดตามพรบควบคุมการขอทานนะคะ
ตามมาตรา สิบสาม เพราะว่ามีข้อความขอทรัพย์สิน
ซึ่งซึ่งถ้าเกิดเขาแสดงความสามารถ ที่เห็นเป็นประจักษ์
หรือว่ามีบัตรเนี่ยอันนี้ถือว่าถึงจะว่าไม่ผิด
เพราะฉะนั้นกรณีนี้นะคะ มีการแสดงข้อความก็ถือว่าผิดแล้วนะคะ
กรณีของเด็กคนนี้ อืมค่ะทีนี้ค่ะทางรองอธิบดี
กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการก็บอกว่า กรณีนี้เคยมีคนไปร้องเรียนแล้วนะคะ
ครับแต่พอลงพื้นที่ไปไม่เจอไม่เจอตัวเด็กผู้หญิงคนนี้
หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ลงไปติดตามตรวจสอบอีก
ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงเด็กมีปัญหาเดือดร้อนอะไรหรือเปล่า อืม
แล้วก็เลยฝากทิ้งท้ายเอาไว้ว่าถ้าใครพบเห็นนะคะ
คนเร่ร่อน คนขอทานให้โทรไปแจ้งนะที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคม หนึ่งสามศูนย์ศูนย์
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เขาจะรับเรื่องแล้วก็ส่งต่อความช่วยเหลือถอบต่อไป อืม อืมคือ
คือเรื่องนี้เนี่ยอย่าเพิ่งพุ่งเป้าไปที่เด็กนะฮะ ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวเอาทางแม่ของเขาก่อน
คือบางทีเด็กเขาก็อาจจะไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไรลงไป

พาลูกลูกไปอืมไปขอเงินอะไรแบบเนี้ยครับอืม